ที่เรื่องของสถานการณ์โควิดนะฮะแต่ว่ารอบนี้เจ้าพ่อบิ๊กเมาน์เทน
ก็คือปาเต็ดปาเต็ดเนี่ยเม้นเบาฟาดนิ่ม
กับงานมาราทอนวิ่งมาราทอนที่จังหวัดบุรีรัมย์ฮะ
วิ่งกันสบายจัดงานยิ่งใหญ่อลังการ
แต่ไม่มีใครกล้าย่างกลายไปสั่งปิด

เห็นหน้าไปแล้ว เดี๋ยวได้เห็นหน้าอีกทีหนึ่ง
งานนี้จังหวัดบุรีรัมย์
ดังนั้นผู้ว่าราชการจังหวัดอยู่ไหน

แต่ว่าท่านเนวินชิดชอบท่านก็มาร่วมงานและเป็นประธานงานนี้ด้วยฮะ
ปาเต็ดยุทธนาบุญอ้อมเจ้าพ่อโปรเจกต์บิ๊กเมาเทน

ว่าเนี่ยเหรองานเปิดตัวงานบุรีรำวิ่งมาราทอน สองพันยี่สิบสอง

นักวิ่งเขาก็รวมตัวกันอลังการขนาดนี้

เชียร์ก็ลองเชียร์อยู่ข้างบนฮะ
นี่ทำไมไม่เห็นมีใครกล้าย่างกลายมาแตะต้องสั่งปิดเลย

เขาก็มีไงประมาณสักครึ่งเมตร

อัธจันทร์นี่ยืนกันแทบจะสิงกันอยู่แล้วเนี่ย

ได้แต่คิดแล้วก็สงสัย

สุดท้ายปาเต้ต้องสั่งปิดเองอะ แต่ว่าพอเป็นงานเนี้ยอ๋อใช่ ใช่
พอเป็นงานที่เมืองซะกราวดินแดนศักดิ์สิทธิ
ไม่มีใครกล้าปิดป๋าเต้นก็เลยแซะเบานะฮะ
แต่ตอนนั้นไม่มีใครให้กูทำสุดท้าย เองก็ต้องมีการปิดไปนะครับ อ่าอืม
เต้ก็เลยมีการโพสต์แซะเบาฟาดกันนิ่มแบบนี้นะฮะ
แต่ในขณะที่งานอื่นจังหวัดใหญ่ยังคงจัดได้ตามปกตินะครับ
ปาเต้ไม่รู้ทำยังไงได้แต่คิดแล้วก็สงสัย เท่านั้นเอง ก็
สงสัยต่อไป สงสัยต่อไปเอาป๋าเต็ดทำอะไรไม่ได้อะ
นี่พี่ต้นคุณผู้ชมที่ชมอยู่ในยูทูปของเรานะคะ
ชื่อว่าคุณกูจะเม้นแล้วไงกูจะเม้นบอกว่าบุรีรำบ้านใครล่ะ

ขยับต่อเดี๋ยวไปดูตัวเลขการฉีดวัคซีนเมื่อวานนี้
ก็เป็นตัวเลขของช่วงสุดสัปดาห์อาจจะฉีดไม่เยอะเท่าไหร่นะฮะ เจ็ดหมื่นสี่ร้อยห้าสิบ
โดสเข็มหนึ่ง สอง สามและสี่ภาพรวมประเทศไทยไปขนาดไหนแล้ว ร้อยยี่ยัง อ๋อ
ยังมันไปช้าช่วงหลังอะ

นี่คือปีหกห้าการฉีดวัคซีนก็ต้องเดินหน้าอย่างเต็มที่
โดยเฉพาะโฟกัสไปที่บูสเตอร์ก็คือเข็มสามแล้วก็เข็มสี่เดินหน้าต่อนะครับ
ให้กำลังใจกันทุกภาคส่วนโดยเฉพาะคุณหมอพยาบาลนะคะ